ยังอยู่ในเรื่องของกระแสของการเมือง
แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ยมันก็จะมีข่าวจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ข่าวลือข่าวลวงเช็คให้ดี
เพราะล่าสุดนี้มันเกิดขึ้นกับพักประชาธิปัตย์
มันมีข่าวลือออกมาแบบนี้ว่าคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ
ซึ่งรักษาการเลขาธิการณเวลานี้แอบไปมีดีลลับเหรอ
ไปแอบติดต่อกับเพื่อไทยแอบติดต่อกับก้าวไกล

เขาบอกว่าจะพาโอ้โหสิบหกเสียงนะ
ใช่ค่ะ อืม ไปอยู่กับพรรคก้าวไกลเลย เอ๊ะมันยังไงกันแน่แล้ว

ใช่เขาบอกว่ามีการจะมีดิวลลับสิบหกเสียง
จากจำนวนสสเนี่ยนะคะของพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้มาเนี่ยค่ะ
คือล่าสุดเนี่ยทางด้านของคุณอลงกรพลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพักนะคะ
แชร์ลิงก์ข่าวนี้ลงไปในกลุ่มไลน์สื่อมวลชนของพัก
แล้วก็บอกด้วยนะว่าข่าวนี้มันไม่เป็นความจริงนะ
อันนี้เป็นการปล่อยข่าวเพื่อดิสเครดิตพรรคประชาธิปัตย์
แล้วก็ชี้แจงว่าขอให้สื่อมวลชนไปตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนำเสนอข่าวด้วยนะ
โดยเฉพาะการอ้างแหล่งข่าวที่ไม่ได้มีการระบุตัวตน

ดิสเครดิตพักประชาธิปัตย์โดยไม่รู้ตัว
ทันทีที่เห็นข่าวสอบถามไปที่คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนแล้ว
ได้รับการยืนยันเหมือนกันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณอลงกรเองก็ยืนยันนะคะในข้อเสนอให้พรรคประชาธิปัตย์นั้น
โหวตหัวหน้าพักเก้าไกลเป็นรัฐมนตรี
เป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไข
เพื่อสนับสนุนหลักการเสียงข้างมากในสภาค่ะ
และพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
ในการตรวจสอบรัฐบาลพรรคก้าวไกล
และยืนยันจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้ง
ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่ง
เช่นเดียวกับทางด้านของคุณชัยชนะเดชเดโชนะคะว่าที่สสนครศรีธรรมราช เพราะอะไร เพราะตัวเขานี่แหละเป็นหนึ่งคนที่ถูกพาดพิงว่าตัว
ตัวคุณชัยชนะเป็นคีย์แมนหลักสำคัญใน
เพื่อขอเข้าร่วมรัฐบาล เจ้าตัวออกมายืนยันเองเลยนะคะว่าข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริง
แล้วก็พอเข้าใจว่าที่มีกระแสข่าวแบบนี้ออกมา
เป็นเพราะประชาชนอาจจะอยากทราบจุดยืนของพรรค
ประชาธิปัตย์ก็ย้ำไปตอนหาเสียงแล้วว่าจะไม่มีการยกเลิก

ส่วนการตัดสินใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไปในทิศทางใด

มาประชุมร่วมกับสสใหม่นั่นเองค่ะ

ประชาธิปัตย์จะนัดคุยกันกรรมการบริหารพัก
กับสสก็ต้องลงมติกันว่าทิศทางของประชาธิปัตย์ปชป.